บอกว่าวันนี้จริงคุณชูวิทย์ไปหน้าศูนย์ศิริกิจด้วยนะ
ไปตั้งโต๊ะรอเลยจะถามเรื่องหลานเรื่องคดีตู้ห่าวใด
นะคะ อะ แต่อีกอีกอย่างหนึ่งที่คุณชูวิทย์ก็ไปเหมือนกันนะคะ
ก็คือกรณีที่เจรตำรวจแห่งชาติเชิญคุณชูวิทย์ไปให้ข้อมูลเรื่องทุนจีนสีเทากับผับจินหลิง
เพราะอย่างที่เรารู้กันว่าคุณชูวิทย์เนี่ยเปิดเรื่องมาแล้วก็แฉข้ามปี
มีภาพมีคลิปมีข้อมูลเด็ดออกมาเนี่ยไม่เว้นแต่ละวันจริง
วันนี้คุณชุวิตก็มาเหมือนกันแต่ล่าสุดคุณชุวิตพูดประโยคนี้พี่อุ๋ย

เอกสารที่ผมเอามาให้มันคงไม่มีประโยชน์แล้วละมั้ง

ปลืด แต่ถามว่าผลจะออกมายังไง
โดยปกติเมืองนอกเมืองนาเนี่ย คนที่เป็นเจเลเนี่ยเขาไม่ใช่ตำรวจหรอกครับ
มันต้องตั้งคนกลางเข้ามา
มันต้องตั้งคนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
แต่อันนี้ตำรวจล้วนนะแล้วจะกล้าเหรอครับ

มันเกี่ยวกับตำรวจทั้งหมดเลย

และตำรวจก็ใหญ่ทั้งนั้น

ตู้โหยมีตู้อีกมีเยอะแยะ

อันนี้เป็นคำสัมภาษณ์ก่อนเข้าพบพลตำรวจเอกวิศนุปราสาททองโอสถ
เรตำรวจแห่งชาติในฐานะประธานคณะกรรมการตรวจสอบคดีผับจินหลิงนะคะ
เชิญคุณชูวิทย์มาให้ข้อมูลเป็นครั้งที่สองแล้ว
คุณชุวิตบอกว่าส่วนตัวเชื่อว่าตำรวจมีข้อมูลแบบเดียวกันอย่างที่คุณชุวิตมีทั้งหมดนั่นแหละ
อยู่ที่จะทำหรือไม่ทำแต่ก็เชื่อว่าคงไม่ทำ
เพราะคดีผัวพันถึงหลานนายกบิ๊กตำรวจ
แต่เรียกมาก็ต้องมาก็เล่นลิเกโรงใหญ่ตามที่เขาต้องการนั่นแหละ
ส่วนประเด็นเรื่องการตรวจสอบคุณชุวิตตั้งข้อสังเกต
ว่าการตั้งคณะกรรมการที่มีเจรตำรวจเป็นตำรวจด้วยกัน

มันจะไหวเหรอมันจะกล้าทำจริงหรือเปล่า

ควรให้คุณชูวิทย์เป็นประธานคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงดีกว่าเปล่า
เพราะว่าคุณชูวิทย์เนี่ยมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการตัดต่อทำลายพยานหลักฐานกล้องวงจรปิด
การทำงานสืบสวนสอบสวนคดีล่าช้าของพบชน.
รวมไปถึงความผิดปกติการแจ้งข้อหาฟอกเงิน
กับพันตำรวจเอกหญิงวันธนารีภรรยาตู้ห่าวแทนที่จะเป็นนายชัยนัทกรชายานันท์หรือนายตู้ห่าวที่เป็นตัวการ
ก็เพราะว่าเรื่องบ่อนมันยังไม่โผล่ เรื่องบ่อนถูกตัดตอนออกไป ก็เพราะว่ามีการกระบวนการที่ปิดบังข้อเท็จจริงบางประการ ผมไปพูดในนี้ก็พูดให้ลูกน้องท่านฟัง พลตำรวจเอกวิษณุปราสาททอง
สดเจรตำรวจแล้วก็พลตำรวจโทจิรภพภูริเดช
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็ยืนยันนะคะว่า
จะดำเนินการตรวจสอบตำรวจทุกนายไม่ละเว้น
มีเอกสารกว่าแสนแผ่นที่ต้องตรวจสอบ
แต่เชื่อว่าทันกรอบเวลาที่พบตรกำหนดคือ สิบห้า วัน
แล้วก็จะเรียกผู้บัญชาการตำรวจนครบานหรือพบชนมาเข้าพบด้วย
ส่วนประเด็นที่คุณชุวิตระบุว่าจินลิงเป็นบ่อนเนี่ย
ก็จะตรวจสอบเหมือนกันว่าคลิปที่เอามาเนี่ยเก่าหรือว่าใหม่ ดูรู้เป็นบ่อนแต่ถามว่าเหตุเกิดเมื่อ

ภายในปีนี้ ปีที่แล้วหรือว่าเมื่อไหร่เนี่ยนี่ก็คงต้องต้องไปพิสูจน์ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ อายุความกี่ปีกี่เดือนนะท่าน กี่ปี สิบปีสิบปี ครับ สิบปี โอกาสความเป็นไปได้ภายในสิบปีนี้ก็ยังพอมีใช่ไหมฮะเปอร์เซ็นต์มากกว่า ก็
ก็มีโอกาสมากกว่าครับ
หลังจากเสร็จจากที่เจรตำรวจคุณชูวิทย์ก็ไปต่อ

แสนแผ่นเสร็จในสิบห้าวันเขาบอก

นี่คุณชูวิทย์มาตั้งโต๊ะหน้าศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิจค่ะ
เอาโต๊ะมาตั้งเอาป้ายประชาชนมาเขียนเอาไว้บอร์ดมาเขียน
แล้วก็จุดเทียนยี่สิบสามเล่มจุดทูบสามดอกกล้วยสุกสามหวีมาวาง
คุณชูวิทย์ให้เหตุผลว่าอ๋อตอนนี้ประเทศไทยมันมืดอะ

แล้วก็เป็นการขอเจ้าที่เจ้าทางในการขอคำตอบจากพลเอกประยุทธ์วันนี้ด้วยว่า
ตกลงหลานชายนายกทำธุรกิจรถทัวร์กับนายตู้ห่าวไหม
ท่านจะสั่งการให้ตำรวจตรวจสอบหลานชายท่านไหม
ก็ตั้งโต๊ะอยู่นี่แหละรอกะว่าจะได้เจอพลเอกประยุทธ์สักที

โดนคุณชูวิทย์โดนพาตัวไปแล้วนะคะเป็นคนของพลเอกประยุทธ์ค่ะ
นายหิมาลัยผิวพันธ์หรือว่าเสหิอดีตนายทหารชื่อดัง
แล้วก็ที่ปรึกษาคณะกรรมธิการตำรวจสภาผู้แทนราษฎร

ตัวคุณชูวิทย์เข้าห้องรับรองแต่เขาไม่ให้สื่อเข้าไปด้วย

ซึ่งคุณชูวิทย์ใช้เวลาคุยกับพลเอกประยุทธ์ประมาณสิบนาที
ก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าการเจรจาเป็นที่น่าพอใจ
ยังไงนายกรับปากจะตรวจสอบทุกเรื่องแต่ต้องเป็นไปตามขั้นตอน
เพราะราชการมีระบบของมันจะพูดวันนี้ย้ายวันนี้คงไม่ได้
คุณชูวิทย์บอกว่านายกมาคุยกับคุณชูวิทย์แบบลูกผู้ชาย
เขาก็รับฟังคุยด้วยสิบนาทีคุณชูวิทย์บอกก็ดีใจมากแล้ว
ซึ่งนายกบอกว่าไม่ทราบเรื่องที่เครือญาติไปเกี่ยวพันกับตู้ห่าว
แต่ยืนยันจะตรวจสอบให้และขอให้คุณชูวิทย์พอเท่านี้